ถ้าชอบมากก็ต้องรู้ว่าวัตถุดิบในยำวุ้นเส้นมีอะไรบ้าง
กุ้งแห้งหมูสับไส้กรอกมีไหม
หรือถ้าเกิดเป็นเป็นยำวุ้นเส้นทะเลมันก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งอะไรก็ว่าไป

สั่งยำวุ้นเส้นไม่ใส่หมูสับ
แล้วสิ่งที่ได้เปิดมาดูอึ้งค่ะ ไม่คิดว่าจะ
เจอเองกับตัววันนี้คือเจอจริงๆ เจอเต็มๆ ตามหน้ากล่องนะยำมู
เส้นไม่ใส่หมูยำไม่ใส่หมู เปิดมานี่คือแบบโอ้โห พูดไม่ออกเลยอะ
มีแค่วุ้นเส้นแล้วก็ผัก
เราก็นั่งงงอยู่พักนึงอะ
เราสั่งผิดหรือว่า คนทำไม่เข้าใจเรา
เออมันไม่มีอะไรนอกเหนือจากวุ้นเส้นกับผักเลยเหรอ
คุณโรสลิน นั่นไงมีน้ำน้ำราดอะ

เขาเห็นหน้าเราเป็นพวกมังสวิรัติเปล่า
แต่บางส่วนเขาก็ถามว่าเฮ้ยก็คุณไม่เอาหมูสับไงมันก็เลยไม่มีหมูสับ
ไม่แล้วองค์ประกอบวัตถุดิบอื่นไม่ใส่เหรอ?

หนึ่งยำวุ้นเส้นไม่ใส่หมูสับ

ที่พี่บอกต้องมีกุ้งแห้งใช่ไหมอืม

ประเด็นที่สองคือ มันแพง ไปป่ะ เราก็นั่งดู ค่ะ
บาทอะ โอ้
มันเป็นเพราะว่าของแพง หรือ เปล่าตอน นี้ ไม่ เข้าใจ เห รอ

ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยมาตั้งคำถามนะคะ
เขาบอกว่าสั่งยำวุ้นเส้นไม่ใส่หมูสับ

แพงไปนะนี่งงในงง

ไม่ใส่หมูสับตรงไหนเอาปากกามาวง
ใส่หมูสับตรงไหนเอาปากกามาวง

บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
คือมันต้องใส่อย่างอื่นหน่อยไหมล่ะวัตถุดิบอื่น
เช่นไส้กรอกกุ้งปูอัดปลาหมึกนะคะแต่บางคน
อย่างคนแรกบอกว่าแล้วทำไมคุณไม่สั่งเป็นยำวุ้นเส้นทะเลล่ะ

วุ้นเส้นทะเลก็จริงนะแต่บางร้านก็ใส่หมูสับมาด้วย
ใช่ไหมคะอะไรอะร้านเราขายยำวุ้นเส้นใส่แต่หมูสับค่ะ
ถ้าต้องการทานยำวุ้นเส้นกุ้งหรือทะเลก็ต้องระบุนะคะ

คือไส้กรอกกุ้งห้งกุ้งแห้งก็ไม่ใส่อย่างนี้เหรอ ค่ะ เหรอ

ไม่ล่ะแต่ละร้านเหมือนผัดกะเพราอะพี่พี่นึกออกไหมคะก๊อฟนึกออกไหมคะ
ผัดกะเพราบางคนก็ใส่หอมใหญ่ใส่ถั่วใส่ถั่วอะไรอย่างนี้
บางร้านก็ใส่แค่กะเพรากับหมูสับนึกออกไหมคะ
แสดงว่าร้านนี้ยำวุ้นเส้นคือใส่แต่หมูสับ

ใช่ใช่ไหมคือถ้าจะสั่งทะเลก็ต้องสั่งทะเล
ก็เลยกลายเป็นยำเจไปเลย ยำเจไป เลยเออใช่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นบทเรียน
คราวหน้าจะได้แบบสั่งแบบตั้งใจเลย
ยำวุ้นเส้นไม่เอาหมูสับแต่เอากุ้งและปลาหมึกนะ

อันนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง